สถานที่ที่คนพากันไปพิสูจน์ตอนนี้อยู่ที่อุทัยธานี
ขับขับรถอยู่มีผีวิ่งไล่ตามข้างหลังอะนะ
ทีมข่าวเราก็อยากพิสูจน์ความจริงเพื่อให้คุณผู้ชมรู้ว่ามันจริงหรือว่าไม่จริง
แต่ว่าคราวตอนที่ไปทำข่าวนี้ไปตอนกลางวันใช่ไหม
วันสิไปกลางคืนเดี๋ยวเข้ามาแลบลิ้นใส่
เดี๋ยวจะขนหัวลุกกันไปใหญ่
ก็เลยต้องไปพิสูจน์ลงพื้นที่ไป
เป็นพื้นที่บริเวณถนนใกล้กับวัดมะพร้าวสูง
ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางที่อุทัย
หลังจากที่มีคนเจอวิญญาณเจอผีหลอกกันเยอะแยะมากมาย
มันเป็นถนนสองเลนสวนกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
แหมตอนโพลเพลมันก็วางเวงเหมือนกันเนอะ

เป็นสองช่องแบบนี้เลนสวนไปสวนมา
เป็นทางโค้งนะฮะโค้งผ่านสะพานตัดไปทางวัดมะพร้าวสูงพอดีนะฮะ
ซึ่งที่วัดเนี่ยนะ ตามริมกำแพงคุณผู้ชมมันก็จะมี เจดีนะที่มีโกรธเก็บกระดูกคนตายเรียงกัน เนี่ย
พอเห็นมืดมามันก็มันก็ขนลุกดีเหมือนกัน

จุดที่ชาวบ้านเขาบอกมาว่าเขาชอบเห็นวิญญาณมักจะเจอพงโจผีอะไรมันมีสามจุด
คือจุดที่ตั้งศาลเจ้าพ่อขุนด่าน จุดสะพานเด่นรังนะฮะแล้วก็ที่บริเวณ วัดมะพร้าวสูง
ทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยนะพูดคุยกับพระครูอุทิศธรรมคุณหรือพระอาจารย์มะยม
นะฮะเจ้าอาวาสวัดมะพร้าวสูงก็ยืนยันบอกว่า

แล้วยืนยันว่ามันคือเรื่องจริง

นี่นักข่าวของเราคุยกับท่านแบบนี้เลยนะ
เออนะเจ้าอาวาสเองก็เคยเจอ

รูปแบบบางทีพระก็เห็นมาเป็นรูปแบบของเป็นเปรตอะ

บางครั้งก็เห็นไปมีวิญญาณไปนั่งอยู่บนโรงศพก็มี

มันเคยมีคนเลี้ยงผีโพงผีมอนอะไรแบบนี้

มีคนที่เลี้ยงแล้วก็ตายไป
จากนั้นลูกหลานไม่ได้เลี้ยงสืบทอดต่อมา
หรือไม่ได้ดูแลสิ่งเหล่านั้น
มันก็เลยออกมาเพ่นพ่านอารวาส
หรืออาจจะเป็นผีบริวารของเจ้าพ่อขุนด่านก็เป็นไปได้
นักข่าวของเราคุยกับชาวบ้าน
คุยกับพระอาจารย์มะยมเป็นเจ้าอาวาสวัดมะพร้าวสูงแล้วนะคะ

หมอหนึ่งเป็นใครอะหมอหนึ่งเนี่ยเป็นร่างทรงที่ชาวบ้านนับถือ
หมอหนึ่งบอกว่าตัวหมอหนึ่งเองเนี่ยก็เคยนะ
เคยถูกชาวบ้านตามไปทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณผี
หลายต่อหลายครั้งนี่หมอหนึ่งคุณผู้ชมนี่หมอ
ส่วนใหญ่ผีที่เข้าร่างหรือชอบทำร้ายชาวบ้าน
ก็จะเป็นวิญญาณที่วนเวียนอยู่แถวจุดที่สอง
เราบอกมีสามจุดใช่ไหมจุดที่สองก็คือแถวสะพานเด่นรัง
ซึ่งจุดนี้วิญญาณที่วนเวียนอยู่ส่วนใหญ่เนี่ย
เป็นบริวารของเจ้าพ่อขุนด่าน
โดยวิญญาณเก่าแก่ที่อยู่ตรงนั้นเป็นประจำ
วิญญาณสองตนตนแรกชื่อว่ายายคืน
ตนที่สองชื่อว่ายายมายายคืนและยายมาเขาเป็นญาติกัน
ยายมาจะมีลักษณะสีผิวคือดำแดงชุดขาวผมยาว
ส่วนยายคืนจะสวมชุดไทยสีฟ้าแขนกระบอกโอ้โห
ไทยสีฟ้าแขนกระบอกทั้งคู่เป็นบริวารของเจ้าพ่อขุนด่านนะคะ
เชื่อว่าผีที่มีคนเจอในค่ำคืน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
คือผียายมาเพราะลักษณะไปตรงกับยายมาเลยคือชุดขาวผมยาว
แล้วหลายครั้งที่หมอหนึ่งเนี่ยถูกเชิญไปให้ทำพิธีเนี่ยนะคะ
เขาก็จะไล่ทั้งสองยายเนี่ยไปผุดไปเกิดไล่ไปหลายต่อหลายครั้งแล้วนะ
แต่ยายคืนกับยายบาก็ไม่ไปสักทีนะคะหมอหนึ่งบอกกับเราแบบนี้นะคะ
เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะก็ยังพิสูจน์ไม่ได้
แต่ก็อย่าลบหลู่นะ ค่ะ ค่ะ
พอข่าวนี้ออกไปนะสองข่าวคุณผู้ชมน่าจะตื่นแต่เช้าแล้วเริ่มไม่กลัวแล้ว
ให้หมอปลามาพิสูจน์สิเสียงประกอบน่ากลัวมากเลย